คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งข่าวเศร้าเป็นการปิดตำนานความอร่อย
เจ้าของร้านข้าวต้มวัดบวรเฮียเสียนั่นเอง
ก็บริเวณใกล้กันกับที่เมื่อกี้เจอศพเลยนะฮะแถววัดบวรเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วก็
เฮียเสียถือว่าเป็นตำนานความอร่อยจริง
เปิดร้านมาเจ็ดสิบกว่าปีเนี่ยนะคะล่าสุดก็ต้องจากไป
เพราะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยฆ่าชีวิตคนในโลกออนไลน์เนี่ยโพสต์ไว้อาลัย
หลังจากทราบข่าวการเสียชีวิตของเฮียเสียหรือว่าป่าเสีย

ที่เป็นเจ้าเท่าแก่เจ้าของร้านข้าวต้มวัดบวรนะคะ

ร้านนี้เขาเป็นเจ้าใหญ่เจ้าดังเจ้าเก่าแก่มากนะฮะ
ใครที่พูดถึงเรื่องของข้าวต้มวัดบวร
แน่นอนต้องรู้จักข้าวต้มร้านนี้นะฮะ
คือเป็นต้นกำเนิดของผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะคุณผู้ชม
แล้วตอนแรกเมื่อวานมีพระลูกวัดวัดบวรนิเวศวิหาร
ก็แจ้งข่าวการเสียชีวิตของเฮียเสีย
แล้วก็มีลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำของร้าน
หนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะก็คือนายกรจาติกวนิช
หัวหน้าพักกล้าแล้วก็เป็นอดีตสมาชิกพักประชาธิปัตย์
ถือว่าเป็นลูกค้าประจำของร้านนะคะ
โดยคุณกรก็โพสต์เอาไว้บอกว่าขอแสดงความเสียใจ

ผมเป็นลูกค้าที่ร้านข้าวต้มวัดบวรมาหลายสิบปี
ทุกครั้งที่เดินผ่านโต๊ะที่แกนั่งอยู่หน้าร้าน
จะต้อนรับทักทายอย่างอารมณ์ดีเสมอ
แกก็จะประกาศรายการอาหารจานโปรดของผมดัง

นี่นะคะที่คุณกรโพสต์ไว้อาลัย
ซึ่งเฮียเสียนะคะติดเชื้อโควิดจากลูกจ้างภายในร้าน
แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมประมาณ สี่ห้า วันเนี่ย
ลูกจ้างก็มาเสียชีวิตไป
แล้วหลังจากนั้นก็มีข่าวเศร้าของเฮียเสีย
นอกจากนั้นทางภรรยาแล้วก็ลูกก็ติดโควิด
ซึ่งพอได้ยินข่าวเศร้านี้
มันก็ทำให้สภาพกายสภาพใจมันย่ำแย่ไปด้วย
พูดถึงร้านนี้ค่ะ ร้านข้าวต้มวัดบวรเนี่ยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับวัดบวร ย่านบางลำพูเปิดมา เจ็ดสิบ กว่าปีแล้ว แล้วลูกค้าก็เยอะจริง ๆ ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวยามราตรีเนี่ยจะรู้เลยว่าจะมาที่ร้านนี้แล้วเฮียเสียก็จะเป็นคนที่อัธยาศัยดี

คือแต่ก่อนนะถ้าแถวเข้าสารยังเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่นะครับ
คนที่ท่องเที่ยวจากถนนเข้าสารเขาก็เดินมาร้านนี้แหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีลูกค้าที่เป็นคนดังหลายแวดวงเลยนะคะ ข้าวต้มของเฮียเนี่ยนะฮะ
อย่างนักการเมืองจะมาทานที่ร้านนี้ประจำเลย
บิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพาน
แล้วก็มีพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
มีนายจตุรินลักษณะวิสิทธิ์นายจุรินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะคะ

ซึ่งพอเรามีข่าวความสูญเสียของเฮียเสียเนี่ย
นับว่าเป็นร้านอาหารร้านที่สามแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้มีเฮียอ้วนก๋วยจั๊บโรงหนังเยาวราช
แล้วก็มีป่ายักษ์ก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสวรี

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ